มา
ไม่ว่าเนรมิตสักสิทธิ์องค์
อันนี้เป็นชาติภาพภาพภาค
ว่าเออ
ครับ

ค้าค้าเท่าไหร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ